ไปเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของห้องเช่าหน่อยนะคะคือแกเป็นคุณลุงคนหนึ่งนะ
ตอนนี้หวาดภาวะมากไม่กล้าอยู่ที่ห้องเช่าตัวเอง
ไม่กล้านอนหลับเลยเพราะว่าบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
อยู่อยู่ชายชะกันสิบเกือบสิบคนนะคะนั่งกระบะมาสองคัน
บุกเข้ามาที่ห้องเช่าของแกคือแกทำธุรกิจห้องเช่าอะนะ
บุกเข้ามาที่ห้องเช่าห้องหนึ่งของแกแล้วรื้อค้นกระจุยกระจายพังประตูเลอะเทอะเละเทะไปหมดเลย
ดูอะดู ประเด็นก็คือว่าเขาแต่งตัวคล้ายๆกับ เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ
และมีอาวุธครบ สองคันมาเกือบสิบคนนะคะ และกระบะก็มาเป็นขบวนอย่างเงี้ย
เนี่ยมีการงัดฝ้าเพดานเหมือนจะค้นหาของบางอย่างหรือค้นข้าวของกระจุยกระจาย
งัดประตูทำทุกอย่างเลย พอไม่เจออะไรก็ขึ้นรถหลบหนีไป
ทีนี้เจ้าของห้องเช่าอันนี้เนี่ยคือนักศึกษาคนหนึ่งเขาไปฝึกงานที่เกาะสมุยพอดี
ก็เลยไม่เจอตัวนะคะอันนี้เป็นห้องเช่าอยู่หน้าสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาเลยนะ
ทีนี้เจ้าของธุรกิจห้องเช่าคุณลุงคนนี้ก็เลยเอาภาพวงจรปิดนี้ไปร้องเรียนกับสื่อมวลชน
บอกว่ากลางวันแสกนะยังเจอเหตุการณ์แบบนี้ลุงภาวะไปหมดเลยอะ
ไม่กล้าหลับไม่กล้านอนกลัวไม่ปลอดภัยเพราะไม่รู้ว่าคนกลุ่มนี้เป็นใครแล้วก็ต้องการอะไรค่ะ
หน้าห้องเขาก็แปะเบอร์ให้ติดต่อเอาไว้มีอะไรทำไมไม่โทรมาล่ะ
จะได้เปิดห้องให้อยู่งัดประตูเข้าไปรื้อค้นงัดฝ้ากันแบบนี้
ลุงก็ไม่ไว้จะอยู่เหมือนกันอะทีนี้ลุงแกเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชด้วยนะ
ลุงแกบอกว่าตำรวจดูบ่ายเบียงไม่รับแจ้งความแต่ลงบันทึกประจำวันไว้ให้เฉย
ลุงก็เลยตัดสินใจไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมแทนก็แล้วกัน
ตำรวจถึงได้ยอมรับแจ้งความในข้อหาบุกรุกและทำลายทรัพย์สินค่ะ
ลุงแกบอกเลยว่าตามตัวชายกลุ่มนี้

ให้มันรู้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วใครจะซ่อมห้องแกล่ะทีเนี้ย นั่นสิครับ